จุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

มาพบกับความสนุกสนานแบบนี้นะฮะ
ในรายการร้องได้ให้ล้าน
เรามีนัดกันนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
กับความสนุกสนานนะครับที่ไม่เหมือนรายการอื่นนะครับ

เพราะว่ารายการของเราเนี่ยต้องใช้สมองที่ซึมซับความจำนะฮะ

แหมร้องได้ครบสิบถึงจะหยิบไปเลย
หนึ่งล้านบาทครับคุณผู้ชม

ยุงไอ้สัตว์นั่นไง

ยุงตอมไม่ใช่เหมือนฝอยขัด

เอาฝอยขัดหม้อมาใส่หัวทำไมครับเนี่ย

เป็นทรงผมที่ค่อนข้างโอ้

นี่มันหญิงมาก

ดูน้อยแล้วก็ดูสบายดูแบบดูแบบว่า

ได้เลยวันนี้
วันนี้ใครมาทำให้พอใจกระโดดเตะก้านคอ

ที่มีกำลังใจเบิกบ้าน

ยินดีต้อนรับคุณเวมคุณวาวคุณเนส

ทั้งห้าท่านนี้นะครับเป็นนุ่มสาวไฟแรงทั้งนั้นเลยนะครับ
เราอยากจะให้ไฟแล้วก็ศักยภาพในตัวของคุณนั้นคุณเอาออกใช้มาให้เต็มที่
ถ้าใช้แค่เพลงเดียวคนทางบ้านยังไม่ทันเห็นความสามารถของคุณ
คุณจากรายการของเราไปแล้วนี่เราเสียดายจริงเขาเรียกว่า

ทุรนทุราย ต้องมีความพยายาม
ไหนจะสมัครอีกสมัครเสร็จกว่าจะมามากว่าจะนั่งอัดกว่าจะเรียกอีก
คิดดูสิฮะเพราะฉะนั้นมาแล้วอยากให้ใช้พื้นที่ใช้เวลาตรงนี้ครองหน้าจอให้นานที่สุด
แล้วก็ร้องเพลงให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าเงินรางวัลแต่ละบาทเนี่ยได้ไม่ยากหรอก
แต่ว่าต้องใช้ความฝึกฝนและทุ่มเทความจำ ได้ไปแล้วด้วยนะครับมาถึงน้องใหม่ล่าสุดของเราเลยนะฮะคนนี้
คุณเนสคุณตั้มนี่คุณตั้มอ๋อคุณตั้มคุณตั้มเพิ่งเข้ามา
ดิฉันไม่มองคุณตั้มเลยมองแต่คุณเนส สวยนะเนสไหนลองยืนดิฮะลองยืน
ไงคุณป๋านี่ สวยเนอะ ข้าวปลากินกันบ้างไหมครับ ไส้ ทานค่ะ

หมดแล้วครับเนี่ย เป็นคนทานแล้วก็ออกเลย
ทานแล้วออกเลย ทานปุ๊บออกปั๊บเลย ดูแบบว่านะคนเราพอวัยนี้แต่พอถึง

กินก็ออก วาย หายเดินว่านี่แหละเดี๋ยวไม่ได้ วาย ไม่กินก็ออกไม่ทำอะไร
ก็คล้อย นะฮะแน่น ใช่ เอ๊ะออกกำลังกายทุกวันโอ้โห น่ากลัวมากตั้มเป็นไงคะมานั่ง หล่อไหมเราหล่อไหม สบายมากครับ ก็คนบอกเยอะครับ

เราแต่งครับ เอามาเอง เอามาเองเลยครับ ครับ อ๋อพอดีอ่าช่วงหน้างานบวชครับ เอาไว้เต้นหน้าหน้าครับ มีชุดนี้ไว้ทำอะไรคะ

นี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะฮะนี่เป็นแค่ผู้ที่จะรอแข่งขันนี่
มาดูตัวเอกตัวจริงรายการของเรานะฮะเธอผู้นี้เนี่ย
ตอนนี้พร้อมรอ
สาวเอวบางร่าง น้อย ไม่ใช่สวยธรรมดา สวยผ่าน สามสี่ แอป ร่าง น้อย ครับ
นี่ นะคุณน้ำทิพย์
ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
วันนี้ชุดชุดสวยมาก นะฮะมี นี่ โอไหมคะ โอกาสหน้าอย่าใส่นะ พูดไป match นะคะเนี่ย match อยู่ match หน้าไม่เอาแล้วนะ match แต่งตัว match ขอบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นมีมเป็นตั้มเป็นพี่วสุสามคนรวมกันยังไม่ได้แฟนหนู
คนหนึ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามคนรวมกันยังไม่ได้

ถ้ามองมุมนี้สวยผาด ผาดโผน ผาดอะไรคะ
เป็นชุดที่เตรียมมารับเงินล้านหรือเปล่า นะฮะ ใช่ไหม นั่นน่ะสิเป็นไงฮะ

เรามั่นใจถึงขนาดเพลงที่เท่าไหร่ครับคุณน้ำทิพย์
ยังไม่อยากคิดเลยค่ะคิดแค่ว่าเพลงนี้ให้ผ่านไป
เพลงนี้ให้ผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเอาสักสิบเพลงก็

วันนี้ไม่ให้การเสียเวลามาเริ่มกันเลย

ในเพลงแรกเพลงที่๑

อินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
เป็นยังไงคะคุณน้ำทิพย์
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงคะคุณน้ำทิพย์ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงคะ ดีมากเลยค่ะ อะ

ลักษณะจะมียุควัย

คือมองที่ขาคุณน้ำทิพย์มันมีรอยอยู่
รอยที่ว่านี้เป็นเกลื่อน

ฟันเยอะด้วยนะครับ ฟันเยอะด้วย ฮะ
ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับรอยบั้ง

คุณชายสะพานพุทธมากค่ะ เนส เอามีใคร

คุณน้ำทิพย์ทำได้ ทำได้นะ คุณน้ำทิพย์เจ้าตัว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ถ้าอยาก
แบบล้างอาถรรพ์อยากจะใช้

ใช้
เอาให้มันผ่านเพลงแรกให้ได้

เวลาร้องถ้าอยากได้กำลังใจยืนแล้วมองหน้าแฟนเรา
นึกในใจว่าเราจะต้องเอาเงินไปขอเขาให้ได้
ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะฮะทำไม่ได้เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะได้ฟังเสียงเพราะนะครับของคุณน้ำทิพย์นะครับแม่ค้า
ปลาสดจากสุพรรณบุรีนะครับ
ดูสิว่าวันนี้เธอจะผ่านอาถรรพ์เพลงแรกนี้ไปได้หรือไม่

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

ขอให้โชคดีครับ
สวัสดีครับ
บาดแผล คราวนี้ รู้ดีว่าหนัก แผลมันใหญ่นักต้องรักษานา
เขายิงจนสมลมสุน เขาซัดเสียพลุนเลือดสานก็คงไม่นานแผลมันก็หาย

เถิดหนอ

นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำ
ไว้ให้พอไปดีเถิดน้อ อโหสิกรรม
อยู่อย่างคนแพ้ ให้แผลเป็นเพื่อน
แผลเป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำ
น้องจนมอสอขอลา พี่ทั้งราคาก็ต
ขอไปตามกรรม ตามวาสนา

ตอนมาอัดรายการไอไปเรื่อยเลย ทางด้านล่างเป็นไงครับฟังเสียงคุณน้ำทิพย์ไปแล้ว
ถามความเห็นของผู้หญิงด้วยกันดีกว่าว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
จริง ครับ ล้อเล่นอย่าตกใจ เป็นไง ก็ร้องตามอยู่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าผิดก็คือผิดด้วยกันนะ แต่ก็โอเคนะใช่อะว่าหนูก็เคยฟังมาแบบนี้

หลายท่านแล้วที่จากไปตั้งแต่เพลงแรก
วันนี้คุณน้ำทิพย์มาถึงจุดนี้แล้วครับ
จุดที่จะต้องมาลุ้นแล้วว่าจะผ่านเพลงนี้ได้หรือไม่นะฮะ

เราก็อยากจะให้ไปได้แต่ว่าต้องอยู่กับกฎกติกาต้องร้องถูกทุกคำ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาท
คุณน้ำทิพย์ ร้องได้หรือร้องผิด
ร้องได้
กลัวเหลือเกิน
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

คุณน้ำทิพย์ ร้อง คุณน้ำทิพย์ ร้อง